มาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่กระบี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วยกันดูหน่อย
เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็สงสัยนะฮะไข่ไก่จากไก่ที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันหายบ่อยมาก

โดยไม่ทราบสาเหตุค่ะก็เลยติดกล้องเอาไว้เป็นกล้องวงจรปิดติดดูเลยว่า

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

เช้ามืดมันมืดแต่มันเห็นอะไรไหมดวงไฟไหม
เออดวงอะไรวับวับ อืม เห็นไหม เออ

เนี่ยฮะมันไม่มีอะไรเลยครับนอกจากไอ้ดวงเนี้ยครับ โอ้โหแล้วดวงเบอร์เลอร์เลย
ช่วงใหญ่มากเลย แล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อย เห็นไหม อ๋อ ลอยไปลอยมาได้ด้วยนะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่บ้านของนายสมพงศ์โดยประสมอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะฮะ
ตีห้าครึ่งยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาตั้งกล้องเอาไว้อ่า
เพื่อจะจับว่าใครมาขโมยไข่ไก่เขาแล้วก็เป็นดวงไฟสีขาวนวลนะฮะ
ลอยไปลอยมานะครับแล้วมันไปที่รังไข่ไก่ด้วย นี่ฮะอืม
แล้วมันจะเป็นใครไปได้ที่ไข่ไก่เขาหายนายสมพงศ์ก็เลยเชื่อว่า
นี่คือสาเหตุที่ไข่ไก่ของเขาหายไปแน่นะฮะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นแน่
นายสมพงศ์บอกว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่เอาไว้เป็นไก่บ้าน
ไก่ไข่ด้วยหลายตัวนะครับก็ทำรังให้ไก่ฟักไข่ไว้ที่หลังบ้านสองรัง
ที่ผ่านมาไข่ไก่หายบ่อยมากครั้งหนึ่งก็หายสองสามฟองนะ
อ่าบางวันเนี่ยหายกรังก็มีเป็นแบบนี้เกือบปี เกือบปีนะครับ
ทีแรกคิดว่าพวกตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองในป่าข้างบ้านมาแอบกินไข่ไก่หรือเปล่า
แต่ก็ไม่พบร่องรอยเปลือกไข่ไก่ให้เห็นก็เลยติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้สี่ตัว
แต่ไข่ไก่ก็ยังหายอีกค่ะก็เลยต้องไปเปิดดูนี่ฮะ
ลุงสมพงศ์เขาก็เปิดให้ดูนะครับทีแรกเปิดดูก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ
ก็เลยเอารังไข่ไก่ทั้งสองรังลองเปลี่ยนที่มาวางข้างประตูหน้าบ้าน
ไข่ไก่ก็ยังหายอีกทีนี้ก็เลยลองไล่ตรวจสอบย้อนดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ไปเจอภาพวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
นี่ฮะดวงไฟสีขาวลอยวนอยู่แถวหน้าบ้านแล้วก็ลอยโฉบไปที่รังไข่ไก่
อันนี้เราทำเป็นเป็นกราฟิกนะฮะ ว่าถ้าเป็นกระสือจะเป็นแบบนี้
มันก็มาโฉบแล้วก็เอาไข่ไก่ไปกิน ตกใจเมื่อกี้เพิ่งเงยหน้าขึ้นมาเจอกระสือ
นึกว่าภาพจากบ้านลุง อันนี้ภาพเราทำใช่ไหมเข็มมาสอน
ทำเราทำ พี่ยิงขวัญอ่อนอยู่

แต่ว่าเราไปสอบถามผู้ที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านภาพถ่ายนะฮะ

ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันอาจจะเป็นพวกแมลงก็ได้อืมอ่าแมลงเนี่ย
เวลามันบินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดเวลากลางคืนอะพอกลางคืนแสงจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะแบบสีขาวดำใช่ไหมมันเหมือนมีอินฟาเรท
พอมีแมลงบินผ่านหน้ากล้องปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมันจะจับอะ
แสงอินฟาเรสมันจะจับอะ แล้วไอ้จากตัวเล็ก
มันก็จะเป็นดวงแบบเนี้ย อ่ามันก็เป็นไปได้ นี่ฮะ อ๋อ ค่ะ
แต่เรื่องอันนี้คือเรื่องที่แมลงบินผ่านหน้ากล้อง ค่ะ
แต่เรื่องไข่ไก่หายผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถตอบได้ เออนี่ไม่รู้จริง
เพราะถ้าเป็นแมลงบินผ่านหน้ากล้องแล้วแสงมันขยายอย่างนี้
แต่แมลงมันก็คงไม่ไปกินไข่ไก่หายแบบ สองฟองสามฟอง ค่ะ
หรือหายทั้งรังอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องไปดูอย่างอื่นแล้วอืม
ว่ามันจะเกิดจากอะไร อาจจะต้องไปถามคนอะว่าใคร
ต้องเปลี่ยนมานั่งเฝ้าแทน ต้องให้ติไปไหม เออใครเอาไป
ไม่ต้องแล้ว พอเถอะ พอเถอะพอเถอะจากกำแพงเพชรมากระบี่หน่อยได้ไหม